นายวิรุธพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย
นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำไหลหลาก
ที่บ้านปลายนานิคมในตำบลหนองจิกอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรรวม ยี่สิบสอง หมู่บ้าน เจ็ด ตำบล
เกษตรกรได้รับผลกระทบ สามร้อยสี่สิบแปด ราย
โดยมีพืชผลทางการเกษตรได้รับผลกระทบแบ่งเป็นนาข้าว สามพันสามพันสามร้อยสิบหก ไร่
พืชไร่ ห้าร้อยสิบห้า ไร่
พร้อมประสานศูนย์ปพเขตเก้าพิศนุโลกนำรถแบ็คโฮและเรือท้องแบน
เร่งขุดลอกกำจัดผักตบชาวาและเศษกิ่งไม้ที่กีดขวางทางน้ำ
เพื่อเปิดทางระบายน้ำหลักในคลองใหญ่สามพวงให้ระบายน้ำได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น
พร้อมขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลสภาวะอากาศจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิด
ให้เกษตรกรรีบไปขึ้นทะเบียนพืชผลทางการเกษตร
หากพืชผลได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติเพื่อมีสิทธิ์ขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยา
ตามระเบียบของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป